มาดูเรื่องของมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศนะคะ
ก็มีเวลาอยู่ สี่ เดือนค่ะ ที่คนไทยเราเนี่ยจะสามารถใช้สิทธิ์ตามมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศได้
ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเชื่อว่าน่าจะสามารถช่วยฟื้นฟูธุรกิจท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ได้ในระดับหนึ่งนะคะ

มาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศที่ใช้เม็ดเงินรวมกว่า สองหมื่นสองพัน ล้านบาท
จะเริ่มมีผลตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนตุลาคม
ประกอบด้วยแพ็คเกจกำลังใจให้อสมและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
รวมหนึ่งล้านสองแสนคน ซื้อทัวร์กับบริษัทนำเที่ยวไม่เกินคนละ สองพัน บาท
แพ็กเกจเราไปเที่ยวกันสนับสนุนค่าโรงแรมที่พักในลักษณะร่วมจ่ายร้อยละสี่สิบของค่าห้องพักแต่ไม่เกิน สามพัน บาทต่อคืนไม่รวมค่าอาหารและค่าใช้จ่ายตามสถานที่ท่องเที่ยวที่
สนับสนุนค่าเครื่องบินค่าทัวร์และรถเช่าร้อยละสี่สิบแต่ไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
หรือจะเลือกซื้อตัวเครื่องบินไปกลับในราคาพิเศษ สองพันห้าร้อย บาทก็ได้
นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
มั่นใจโครงการนี้จะช่วยฟื้นฟูธุรกิจการท่องเที่ยวภายในประเทศ
ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า
ซึ่งจะต้องจัดทำรายละเอียดมาเสนอคอรมออีกครั้งภายในสองสัปดาห์
ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มการลงทะเบียน การดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน
เพื่อใช้เป็นช่องทางรวบรวมข้อมูลและรายละเอียด
โดยโรงแรมหรือโฮมสเตย์ที่เข้าร่วมจะต้องจดทะเบียนถูกต้องเท่านั้น
ยังไม่นำเข้าหารือในที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
นายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขระบุ
ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของการเตรียมการ
เนื่องจากมีหลายประเทศต้องการเดินทางเข้ามาในประเทศไทย
ซึ่งหากปฏิบัติจริงก็น่าจะเริ่มจากนักธุรกิจก่อน
เวลานี้ยังไม่สามารถการันตีว่าประเทศไหนจะได้สิทธิ์แน่นอน
เพราะต้องดูมาตรการควบคุมโรคระบาดของประเทศนั้น
ว่ามีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหน
และยอมรับข้อตกลงของไทยได้หรือไม่
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน